ใครจะไปงานวัดเดินอย่าก้มหน้าก้มตามาก
มองข้างหน้าว่ามีคนสวดมาไหม

ดันไปเดินชนผู้ชายคนหนึ่งแต่เป็นขาใหญ่เพิ่งออกมาจากคุก

ไปเดินชนขาใหญ่ถูกเขาตามพวกไปรุมแทงจนตายคุณผู้ชมครับ

แค่ชนแค่นั้นเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอะไร

ถูกต้องแล้วเนี่ยกว่าจะมาเจอศพเช้าวันรุ่งขึ้น
พอญาติเอกใจทำไมลูกไม่กลับบ้าน
ไปงานวัดกับเพื่อนหายไปไหนจนไปเจอเนี่ยศพอยู่ข้างทางแบบนี้

แม่ญาติพี่น้องคือหมดแล้ว

ต่อไปนี้จะออกจากบ้านกันยังไงคะเนี่ยคนไทย

ผู้ตายก็เป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่งแหละนะครับตำรวจเข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นก็ทราบว่า
ผู้ตายเนี่ยไปเที่ยวงานวัดที่วัดศรีกุญชรกับเพื่อนแล้วอาสาอะไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราไปส่งให้แล้วกันเพราะว่าเพื่อนอยู่ใกล้บ้านกันนะฮะ
โดยมีเพื่อนซ้อนรถไปสองคันด้วยกันแล้วก็มีกลุ่มคู่อริทั้งรถเก๋ง
ทั้งรถจักรยานยนต์รวมกว่าสิบคนเนี่ยตามมาทำร้ายกลุ่มนายคโนไทย
แล้วก็วิ่งกระเจิดกระเจิงกันไปคนละทางนายคโนไทยเองถูกนายธนพัฒน์เกรด
นาคอายุยี่สิบแปดปีใช้มีดแทงตรงที่อกซ้ายคั่วหัวใจพอดีคุณผู้ชม
โอ้ยนะฮะแล้วตัวเขาเนี่ยก็ล้มลงบาดเจ็บ
แทงก็วิ่งหนีหายไปแล้วเขาก็ล้มลงอยู่ตรงนั้นน่ะ
อยู่ทั้งคืนแล้วมีคนไปเจอตอนเช้าคือเขาตายไปแล้ว
อืมไม่มีใครเห็นไม่มีคนเห็นเลยชุดสืบสวนภูทรจังหวัดอ่างทอง
แล้วก็สพรำมศักดิ์นะตามจับมือมีดได้คือนายธนพัฒน์
นะฮะสารภาพตัวเองเพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น เพิ่งจะพ้นโทษในข้อหาทำร้ายคนอื่น นั่น
ไม่ทันไรเลย สุดท้ายมาแทงคนตายเหตุผลคือถามว่าทำทำไม
ก็เขาเดินชนผมในงานวัดอะ ขอฟังเสียงหน่อยได้ไหม
แล้วไม่รู้จักกันมาก่อนนะแค่เดินชนกันไปฟังเสียง
มาเดินชนคันไหล่เนี่ยแล้วทีนี้ผมก็บอกถามว่า
เกี่ยวดาวแล้วทีนี้มันมัน

ท้าผมต่อยนะผมบอกรอข้างนอกเลยนะ ไม่เคยรู้จักผมเพิ่งออกมาได้แปดวัน เคยรู้จักกันมาก่อนไหม

ร้ายร่างกาย

เพิ่งออกจากเรือนจำมาได้แปดวัน

แค่เดินชนไหล่แล้วก็มีปากเสียงกัน

เป็นเด็กดีคอยดูแลยายวัยแปดสิบเจ็ดปี
เป็นคุณย่านะคุณย่าก็รักมากหลังหลานถูกแทงตาย
คือเอาจริงคุณผู้ชมตอนนี้ไม่มีใครกล้าบอกย่าเลย ค่ะ
ย่ายังไม่รู้ว่าหลานตายกลัวย่าจะช็อก

แต่ทุกคนบอกว่าตอนนี้หลานป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
ค่อยบอกคือยังไม่กล้าบอกว่าหลานตายคุณผู้ชม
ในส่วนของคดีความตอนนี้กำลังเร่งขยายผล
เพราะว่าผู้ก่อเหตุไม่น่าจะมีแค่คนเดียว
ไม่อยากให้ลอยกระทงมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย
เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ก็ดูแลรักษาตัวเองระมัดระวังตัวด้วย
คือเพื่อนที่อยู่ข้างจับกันให้มั่นนะคะ
ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ ให้อภัยกันไปซะ อันเนี้ยmagic word นะ ขอโทษกันดีๆ ไม่ต้องไปท้าตีท้าต่อยกับใครนะคะ ครับ
ไม่คุ้มกันจริง อย่าอย่าไปทำให้บรรยากาศที่เขามีความสุขเนี่ยเสียไปนะคะ